สวัสดีครับหลังจากที่เจอฝนตกติดต่อกันอย่างต่อเนื่อง
หลายวันเลยทีเดียวนะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
จะดีขึ้นนะครับแต่ว่าดีได้อึดใจเดียวเท่านั้น
หลายจุดหลายพื้นที่คงต้องเตรียมรับมือกันต่อ

คุณผู้ชมครับนี่คือสถานการณ์ฝนในช่วงที่ผ่านมานะครับ
คุณผู้ชมเห็นเป็นสีเขียวสีฟ้าสีเหลือง
คือกลุ่มฝนที่มีการก่อตัวขึ้นนะครับ
ก็จะพบว่ามีการก่อตัวหลักบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางซะส่วนใหญ่
แต่ว่าการก่อตัวเนี่ยนะครับจะมีการค่อยเคลื่อนที่ขึ้นไปบริเวณทางตอนบนอย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยถ้าหากดูตรงนี้จะพบว่ามีการก่อตัวของกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่ละทีเดียว
เป็นกลุ่มฝนที่หลังจากนี้เป็นต้นไปจะสามารถพัฒนากลายเป็นพายุนะครับ

แต่ถ้าหากดูตรงนี้นะครับจะมีพายุอีกหนึ่งลูกครับที่กำลังจะก่อตัวขึ้น
พายุลูกนี้นะครับจะค่อยเคลื่อนที่มายังบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน
คาดการณ์ว่าจะเคลื่อนที่ไปที่แถวเกาะไต้หวัน
ซึ่งการเคลื่อนที่มาอยู่แถวบริเวณทางตอนบนของประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยนะครับ
ก็จะเป็นจุดที่ทำให้พายุลูกนี้สามารถที่จะส่งผลต่อกระแสลมในเมืองไทยของเราด้วย

นี่คือภาพที่แสดงการเคลื่อนที่ของบริเวณความกดอากาศ
สีฟ้าคืออากาศเย็นส่วนสีแดงคืออากาศร้อนคือพายุ
จะสังเกตว่าตอนนี้อากาศเย็นลงทะเลไปหมดแล้ว
ก็จะทำให้บทบาทของการดันฝนลงมาอ่อนกำลังลงไป
ก็จะเริ่มมีการก่อตัวขึ้นแล้วก็มีการเหนียวนำเข้าสู่ศูนย์กลางของพายุลูกนี้
พายุลูกนี้จะเคลื่อนที่ฉลับไปบริเวณประเทศจีนทางตอนบน
ส่วนนี้นะครับน่าจับตาเป็นพายุที่มีการคาดการณ์ว่าจะสามารถพัฒนาเป็นพายุที่มีความรุนแรงแล้วก็ขนาดใหญ่เลยทีเดียว
ขนาดของมันก็จะมีการดูดเอากระแสลมจากบริเวณฝั่งตะวันตกของประเทศไทย
ก็คือบริเวณทะเลอันดามันนะครับข้ามมาแบบนี้
ดังนั้นจุดตรงนี้เองเนี่ยนะครับภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกภาคใต้ตอนบนครับ
รับมือตั้งแต่ช่วงวันที่สิบสี่เป็นต้นไปนะครับ
การว่าจะฝนจะมีการกระจายตัวหลายจุดเลยทีเดียวแล้วก็ตกติดต่อกันหลายวันด้วยนะครับ
ดังนั้นใครที่จะใช้ชีวิตในช่วงเรียกเวลาดังกล่าวก็ติดตามการรายงานสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
นี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวในวันนี้ครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ